ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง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
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องได้ให้ล้าน

มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ

โมงยี่สิบหรือสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ

เราจะนำแรงบันดาลใจ

สู้ชีวิต

ได้ความฮึกเหิมจากการสู้ชีวิตด้วยนะคะ
เมื่อใดก็ตามที่นักสู้ที่มาร้องในรายการของเราร้องได้ครบสิบเพลง
หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
แต่ละคนมาก็มีเรื่องมาแบ่งปันนะคะต่างกันไปนะคะ
ทางเรายังได้ประโยชน์ด้วยนะคะคุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะคะ
เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้

หนุ่มน้อยคนนี้ครั้งที่แล้วเขาก็มาแบ่งปันเรื่องราวของเขานะคะ
ปัญหาของเขานี่ก็แตกต่างกันไปเพราะว่าเขายังอายุน้อยๆอยู่ ชื่อสุพนัทนามสกุลหมวกศรีปาน ชื่อเล่นชื่อก๊อฟอายุ
ปี จังหวัดชลบุรีครับ ครอบครัวของผมมีด้วยกัน สี่ คนครับ
มีผมมีพี่ชายมีพ่อแล้วก็มีแม่
ตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ
พ่อแม่ของผมเนี่ยก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมาโดยตลอด
ส่วนมากจะทะเลาะกันเรื่องเงินครับ
ผมเป็นพ่อของก๊อฟครับอยู่กับแม่ก๊อฟมาหลายปี
ก็มาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาทีแรกมันก็ได้ดีครับ
พอมาหลังครับเศรษฐกิจก็ฝืดเคืองครับ
ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาประมาณสองแสนนะครับกู้กสกสนะครับ
พอเงินเริ่มขาดแคลนก็เริ่มทะเลาะกันครับ

ก๊อฟก็ร้องไห้ครับผมก็สมเพศลูก
เห็นพ่อแม่คนอื่นเขาอยู่กันดีครับ
พ่อแม่มาทะเลาะกันต้องแตกแยกครับ
ตอนที่แม่ตัดสินใจหย่ากับพ่อก๊อฟก็
คือแม่บอกเขาว่าหนี้สินที่มีอยู่แม่จะใช้เอง
ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดปีก็ หนี้เพิ่มมาประมาณหกแสน
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้กับแม่ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่แม่ผมอยู่คนเดียว
หรือว่าปิดร้านผมก็จะเห็นแม่ผมเศร้าแล้วก็ร้องไห้เสมอมา
ผมรู้สึกว่าถ้าผมใช้หนี้หรือหาเงินมาปลดหนี้

แม่ก็จะมีความสุขแล้วก็หายเครียดครับ
ความฝันของผมก็คืออยากจะเห็นแม่มีรอยยิ้มได้อีกสักครั้งครับ
ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา เพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่น บาท
ก๊อฟร้อง

น้องก๊อฟนะครับบัณฑิตเกียรตินิยม
ขอวิ่งชนใช้หนี้ให้แม่ครับ
ยังคงความหล่อเหลาไว้เหมือนเดิมนะ
ทำไมต้องยืนเบียดขนาดนั้นคุณป่า

นี่ถึงจะมีเรื่องเครียดแต่ครั้งที่แล้วมา
ให้คนดูในห้องส่งแล้วก็ให้คนดูทางบ้าน

กลับมาในครั้งนี้พักไป

ก็ฟังเพลงให้ให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าในการที่เราได้มาเวทีนี้
ร้องได้ให้ล้านรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่จะนำเงินไปเพื่อแบ่งเบาภาระแม่ครับ
รู้สึกว่าโอกาสนี้มีค่าก็พยายามกลับไปแล้วก็ฝึกซ้อมให้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับวันนี้ก็ขอต้อนรับคุณแม่กระหนกวันด้วยนะครับคุณแม่ของน้องก๊อฟสวัสดีครับ

คุณแม่มาเป็นแรงใจให้กับก๊อฟเหมือนเดิมนะครับน้องก๊อฟนี่ นอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้ว
เรียนดีถึงได้เกียรตินิยมอันดับสองทีเดียวจากมหาวิทยาลัยศิลปากร

สาขาธุรกิจโรงแรมและที่พักครับ
ถือว่าเรียนเก่งแล้วทำไมก๊อฟถึงเลือกมาทางนี้
ผมเลือกร้องเพลงเพราะว่าผมคิดว่าผมจะได้ดูแลแม่ครับ
คือแม่อยู่คนเดียวเราก็โทรคุยกัน
แม่อยู่คนเดียวจนป่วยเป็นโรคเลยใช่ไหมคะจนไม่สบาย
หลายโรคเป็นไขมันในเลือดเป็นไทรอยด์
แล้วก็รู้ว่าแม่เครียดแม่เครียดประจำร้องไห้บ่อยมาก
ณตอนนี้แม่ก็เลยปล่อยให้น้องเดินตามความฝัน

ใช่ค่ะแล้วแม่ก็มีความสุขที่มีเขาอยู่ใกล้
บ่อยครั้งที่ว่าเขาช่วงที่ไม่ได้ประกวดหรืออะไรอย่างนี้
ทำงานแถวบ้านบ้างได้เงินน้อยแต่ลูกได้อยู่ใกล้
ณตอนนี้ก๊อฟตั้งเป้าไว้ถึงอายุเท่าไหร่นะคะ

ฝันไว้ว่าเส้นทางประกวดของหนูมันสิ้นสุดตรงไหนในความฝันของเรา
คิดว่าในระยะเวลาสามปีครับ
ก็คือถ้าสำเร็จก็คงดำเนินตามขั้นตอนใช่ไหมครับ

ศิลปินมีชื่อเสียง
ครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องดาราทุกอย่างเลยครับ

มีหนทางที่มันดูแล้วมันจะมั่นคง
ครับแล้วก็สามารถจุนเจือครอบครัวได้

เราก็ ยี่สิบห้า ก็อาจจะกลับไป
กลับไปทำงานโรงแรมที่เราเรียนมาครับ
แล้วทีนี้พี่ถามหน่อยระยะทางระหว่างที่ประกวด
นู่นนี่นั่นรายได้เราเป็นยังไง

ก็เป็นช่วงที่แม่ป่วยหนัก

คือเป็นเงินที่ต่อชีวิตของก๊อฟและแม่เลย
ก็เลยเอาเงินก้อนนั้นไปรักษาคุณแม่เราเสียดายไหมเงิน
ครับเราเรารู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกว่าเหงื่อของเราหนึ่งหยดนะครับมันไม่สามารถเทียบเทียบได้เลยกับน้ำตาที่แม่ไหลออกมาเรารู้สึกว่าเรา เรา มีความสุขที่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

พร้อมนะครับก๊อฟ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วมา อินโทรเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท มาเลยครับ พร้อมครับ

บางจุดเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดีตัวช่วยยังอยู่สามตัวนะครับตอนนี้ถ้ากอล์ฟตัดสินใจหยุดนะครับก็จะรับ ที่สะสมมานะครับสี่หมื่นบาท แต่ถ้าสู้ต่อก็มีลุ้นหกหมื่นบาทแต่ถ้าผิดพลาดร้องผิดสี่หมื่นเหลือสองหมื่นตัดสินใจให้ดีนะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ก๊อฟ จะ สู้หรือจะหยุดครับ
สู้
ตอบมาครับว่า จะสู้ หรือจะหยุด

เหมือนจะใช้อยู่เหมือนกับว่าจะ
แล้วบอกว่าไม่ใช้

พอจะนึกออกบ้างครับก็คิดว่า

อย่าหยุดจนกว่าดนตรีจะจบนะครับ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่

ขอเป็นพระรองของน้องสักคน
เพราะรู้ว่าชนพระเอกไม่ได้
ได้แค่พระรองอย่างนี้
พี่ก็พอใจ
รอว่าวันใดจะได้เลื่อนชั้น
ขอเป็นพระรองของน้องเนื้อนวล
ถึงไม่คู่ควรก็ไม่ไหว หวั่น
เฝ้ารอเฝ้าคอยเฝ้าหวัง
ดังเดือนตะวัน
คงจะมีวันที่ฟ้าเลี้ยวมอ
เฝ้ารอ วันนั้น
วันที่เววา
วันที่โศกาน้ำตาท่วมห้อง
พระเอกทำให้น้ำตาไหลนอง
จะมีพระรองคอยเช็ดน้ำตา

ขอเป็นพระรองของขวัญชีวี
คอยฟ้าปราณีชโลมพื้นลา
วันที่ฟ้าสูงสุดซอย เลื่อนลอยลงมา
วันที่ดอกฟ้าเมตตาพระรอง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
แต่ว่าคิดว่าในระยะเวลาที่เรานึกเพลงนี้ครับ
คิดว่าในแต่ละท่อนเราไล่เรียงอย่างอย่างละเอียดแล้วครับ
ว่าน่าจะถูกครับ
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ก๊อฟ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ก๊อฟร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต